ถือว่าเป็นเหตุการณ์สลดที่เกิดขึ้นกรณีเด็กวัยห้าขวบ
โดนคุณแม่เอาไปให้ผู้ชายคนหนึ่งกระทำย่ำยี

แล้วตอนที่ไปจับจับได้คาหนังคาเขาเลยคือท้ายรถกระบะค่ะคุณผู้ชม
ที่แม่ทำแบบนี้แม่บอกว่าไม่มีตังค์
จะเอาลูกไปส่งวันพฤหัสกับวันศุกร์
เพื่อแลกเงินครั้งหนึ่งสองร้อยสามร้อยบาท
ความคืบหน้าล่าสุดในเรื่องนี้เนี่ยนะคะศาลคัดค้านการประกันตัว
ผู้ต้องหาทั้งสองคนคือแม่กับนายวินัยผู้ก่อเหตุ

ว่าจะมีคนอื่นมาเกี่ยวข้องด้วยไหม
เรื่องนี้พันธุ์ตำรวจเอกสุพลแสงทอง
ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูทรพนมสารคามก็เปิดเผยนะคะ

เร่งสอบสวนผู้ต้องหาทั้งสองคนอย่างละเอียด
แล้วก็นำตัวไปฝากขังต่อสารจังหวัดฉะเชิงเซา
เดี๋ยวช่วงบ่ายวันนี้ค่ะจะเอาตัวไปฝากขัง
ตามสิทธิ์ของผู้ต้องหาอาจจะขอยื่นประกันตัวต่อสาร
ซึ่งทางพนักงานสอบสวนก็จะขอคัดค้านการประกันตัวนะคะ
เพราะว่าเหตุการณ์นี้ใครที่ติดตามข่าวตั้งแต่เมื่อวาน
ก็จะรู้สึกว่ามันสลดมันหดหูมันสะเทือนขวัญเหลือเกิน
แล้วเป็นคดีที่สังคมให้ความสนใจมีอัตราโทษสูง
ก็เลยเกรงว่าผู้ต้องหาทั้งสองคน
อาจจะไปยุ่งเกี่ยวกับพยานบุคคลต่างที่เกี่ยวข้องคดี
ก็เลยมีการคัดค้านการประกันตัวนะคะ
ทีนี้เด็กหญิงห้าขวบจะต้องรอให้สหวิชาชีพ

เพื่อที่จะได้ข้อมูลว่านอกจากนายวินัยพรมทองสุขเนี่ย
รวมถึงนอกจากแม่ที่เอาตัวลูกสาวไปไปให้นายวินัยพรมทองสุกเนี่ย
บำเรอกามแล้วแม่ยังเอาไปให้คนอื่นด้วยอีกไหม
ตรงนี้ค่ะจะต้องมีการสอบสวนอย่างละเอียด
แล้วก็ดำเนินคดีกับบุคคลที่เกี่ยวข้องนะคะ
ซึ่งทางด้านพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย
จังหวัดฉะเชิงเซาอย่างนางสุดาสุหลง
ก็บอกว่าตอนนี้รับตัวน้องเอวัยห้าขวบ
นามสมมุติเนี่ยนะคะก็เอามาอุปการะ
เอามาเข้ารับการคุ้มครองสวัสดิภาพที่บ้านพักเด็ก
และครอบครัวจังหวัดฉะเชิงเซาของทางพมแล้ว
แล้วก็มีเจ้าหน้าที่นักสังคมสงเคราะห์ดูแลอย่างใกล้ชิด
โดยไปเน้นเรื่องจิตใจของเด็กเป็นหลักนะคะ
เพราะว่าจะต้องฟื้นฟูเกี่ยวกับความคิดของเด็ก
ให้เด็กมีพัฒนาการไปตามวัย
รวมไปถึงเรื่องของสุขภาพร่างกายของเด็กด้วย
อันนี้น่าจะต้องใช้เวลาพอสมควร
เพราะว่าแม่เด็กเองก็ไม่ได้มีความพร้อม
ที่จะดูแลและที่สำคัญแม่เองก็ตกเป็นผู้ต้องหาด้วย

เพราะว่าแม่เด็กเนี่ยคือจริงเขาก็มีสามีหลายคน

ที่เอาตัวไปส่งแลกเงิน สองร้อย สามร้อย ค่ะ
นั่นก็คบกันแบบชู้สาวก็มีอะไรกันนะคะ

คือตอนนี้ค่ะคุณตาของเด็กบอกว่าแบบนี้
บอกว่าผู้ชายก็คือนายวินัย
เผลอจะเป็นพ่อแท้ของเด็กเองนั่นแหละ
เดี๋ยวรอ เออต้องรอตามเรื่องนี้ต่อจริงๆนะคะ ใหญ่นะคะ